ศึกไทยลีกถือว่าสำคัญมากๆเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
เกมเมื่อวานที่ผ่านมายังไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายใครจะเป็น
เพราะว่าบุรีรำเนี่ยดันไม่สามารถเก็บสามคะแนนในบ้านของตัวเองได้ครับ
มีเตะกันสองคู่นะครับก็เป็นเกมในช่วงตกค้างมา
นะครับมีโปรแกรมในตอนนั้นมา ก็เป็นคู่ของบุรีรัมย์นะครับ
เจอทางเชียงรายในบ้านนี่เป็นจังหวะสำคัญในช่วงครึ่งหลังนะครับ
ตามกฎิกาผู้สินก็ทำถูกต้องเลยครับมีการดึงเหนียวรั้งกันในกรอบเขตโทษ
ธนศักดิ์โดนใบแดงแล้วก็เสียจุดโทษนะครับ
เชียงรายเหลือสิบคนก่อนจะเป็นสุปโชคสารชาติ
ยิงติดเซฟของอภิรักษ์นะครับยิงไม่ห่างตัวแต่ว่าบอลยังปลิ้นเข้าประตูไป
แต่สุดท้ายสิบคนของเชียงรายเล่นอดทนเลยนะครับ
พวกเขามาได้ฟรีคลิกตีเสมอนะครับจากทางเกตาซ่านาทีที่แปดสิบ

แต่ว่าไม่ได้ฉลองในบ้านของตัวเอง

ระดูการนี้ที่เล่นในบ้านด้วยนะครับ
หลังเกมเนี่ยทางอิชิกุญซือของบุรีรำก็
บอกว่าไม่สามารถรักษาความต่อเนื่องได้เพราะว่าโดนตีเสมอช่วงท้ายเกม
ลูกทีมน่าจะรู้สึกช็อกตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ลูกทีมจะเสียความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่เนี่ยตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
ซึ่งคุณกรุณาชิดชอบนะครับรองประธานสโมสรก็พูดสั้นๆกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
นรึบดินที่ถูกเปลี่ยนตัวหลังจากจบครึ่งแรกเกมนัดหน้ากับหนองบัวพิชยะ
วันที่สิบเมษายนจะกลับมาเล่นไหวแน่นอนนะครับ
ส่วน ชิตวันชินอนุวัฒน์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสโมสรของเชียงราย
ก็บอกว่าต้องชื่นชมนักเตะที่สู้ด้วยหัวใจจนเก็บหนึ่งแต้มสำคัญ
แต่จังหวะเสียจุดโทษเนี่ยก็ไม่อยากพูดถึงมากแต่ที่คิดคือมันค้านสายตานะครับ
ประตูรวดเลยนะครับ นาที สิบเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปด แล้วก็สาม
ทำให้เขาเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงได้สี่ประตูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทยลีก
ใช้เวลารวมกันสิบเอ็ดนาทีครับยิงสี่ลูกจากนั้นนาทีสี่สิบนะครับ
แทงทะลุตรงนี้ครับ ให้กับทางฝั่งของวรชิตยิงนะครับ
แล้วก็มาได้จุดโทษนะครับทางฝั่งของประจวบนะครับ
ลุ้นแชมป์ต่อในสองเกมที่เหลือส่วนประจวบเนี่ยสามสิบแต้ม
รั้งอันดับสิบเอ็ดที่อยู่ห่างจากโซนตกชั้นสี่แต้ม
เพื่อลุยศึกชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือกนะครับ
มิถุนายนนี้โปรแกรมออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
จะเรียกนักกีฬามาเก็บตัวสิบหกพฤษภาคมนะครับ
จะมาสมทบวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเพื่อเตรียมลงเตะอุ่นเครื่องสองนัด
และก็สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ก่อนจะเดินทางสู่อุซเบกิสถานวันที่สามมิถุนายน
และจะมีเกมอุ่นเครื่องแบบปิดอีกหนึ่งแมชนะครับ
สำหรับการอุ่นเครื่องในไทยนั้นก็มีข่าวว่า
จังหวัดศรีสะเกดนะครับซึ่งเพิ่งจัดกีฬาแห่งชาติ

ตอนนี้ก็ได้ให้ทีมงานฝ่ายจัดแข่งขันของสมาคมเนี่ย
เดินทางไปตรวจสนามสถานที่พักว่าสะดวกมากน้อยแค่ไหน
แล้วก็ดูนะครับว่าโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวต้องหารือกันนะครับ
กับทางคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีม
เพื่อหาข้อสรุปกันต่อครับ